คนนี้เขาตียิ่งกว่าค่ะอาตีอาเล็กธิรเดชนั่นเอง
ตรุษจีนแบบนี้ก่อนหน้านี้ที่เรามีโพลออกไปแล้วก็ล่าสุดนะคะ
อย่างที่บอกไปว่ารู้กันแล้วแหละว่าหนุ่มตีสุดฮอตปีนี้ก็คือเป็นของน้องอเล็กซ์นั่นเอง
และอเล็กเขาบอกว่าปลื้มใจมากที่คะแนนนำโด่งส่วนจะโด่งเพราะอะไรนั้นไปติดตามค่ะ
นี่แหละค่ะขึ้นแท่นเป็นนุ่มตีสุดฮอตคนล่าสุดไปแล้วนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มอเล็กธีรเดชค่ะ
หลังจากที่เจ้าตัวได้รับตำแหน่งหนุ่มตีขวัญใจประชาชนมาครองแบบสดร้อน
จากคะแนนโหวตของประชาชนผ่านสวนดุสิตโพลนั่นเองค่ะ
อเล็กบอกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจสุดนะคะที่แฟนเทคะแนนโหวตให้จนได้รับตำแหน่งนี้ไป
เพราะถือว่าเป็นการติดโผล่การจัดอันดับครั้งแรกในชีวิตเลย
ส่วนประเด็นที่เจ้าตัวคะแนนนำโด่งแซงหน้านักแสดงหนุ่มตีคนอื่น
อเล็กก็ออกอาการถ่อมตัวนิดนึงนะคะบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าความตีที่ชนะนี่แหละ
ส่วนความฮอตความหล่อเนี่ยคนอื่นเขาก็ฮอตแล้วก็หล่อไม่แพ้กันล่ะค่ะ
ดีใจมากครับก็น่าจะเป็นเรียกว่าเป็นผลพวงของละครที่กำลังออนแอร์อยู่ด้วย
ช่วงนี้ตุ๊จีนพอดีด้วยก็เลยก็เลยเขาเรียกว่าอะไรอะ
เข้าเทรนด์พอดีได้ตีได้ตี ตีสุดฮอตอะไรอย่างนี้เราก็คือเราก็ รู้สึกแปลกใจนิดนึงนะ
เพราะว่าเพราะว่าเราไม่เคยได้อะไรแบบนี้มาก่อนไม่เคยได้ไม่เคยติดโพลไม่เคยอะไรอย่างนี้มาก่อนไง
แล้วก็รู้สึกเซอร์ไพรส์นิดนึงก็ต้องขอบคุณแฟนทุกคนครับ
แล้วก็แสดงความยินดีกับทุกคนที่อยู่ในโผล่ด้วย
คนมองว่าเราแซงหน้ารุ่นนักแสดงคนอื่นอย่างสนอย่างใครที่แบบว่าติด เขาตีสู้เล็กไม่ได้ไงจริงๆแล้ว

ทุกคนฮอตกว่าเล็กแต่เล็กตีสุดแค่นั้น
ภูมิใจอยู่แล้วครับไม่เคยไม่เคยรู้สึกว่าความตีหรือว่าตาที่เล็กของเรามันทำให้เราไม่ดี
แต่ว่าก็ภูมิใจในความตีมันน่าจะเกิดอยู่แล้ว
ไม่ได้อยากตาโตไม่ได้อยากฝรั่งอยู่แล้วครับ